แต่เขาตรงไปไปบ้านชมพู่มา
ตรงฝั่งออกไปนอกตกตกตกเยอะอยู่

วันนี้ทุกวันนี้จะเช็คว่าฝนตกตรงไหนเนี่ย

ทางด่วนมันแบบว่าเหมือนเราอยู่คนละประเทศอะลูก

จากเรียบทางด่วนตัดเข้าพระรามเก้า

เคยเจอที่เป็นแบบฝนตกมาไปปุ๊บ

เหมือนกับวันนี้ฝนยังตกไม่ทั่วฟ้า
เดี๋ยววันนี้เขารับรองกรกตห้าร้อยคน

อันนั้นทั่วหรือยังคะ รับก่อนสอยทีหลัง

เนื่องจากว่าตอนไปลงพื้นที่ที่ภาคเหนือ

ต้องยอมรับเชียงใหม่ลำปางอะไรอย่างนี้
คุณพิธาเขาได้คะแนนมามหาศาลจริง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
ไม่รู้สึกตัว ไม่มีแต่ หมายถึงว่าคนที่เคยผ่านการเป็นโควิดมาแล้วนะฮะ บางคนบอกอ้าวติดเหรอไปรู้อีกทีตอนที่เขาจับตรวจ อา อืมอาการมันแทบไม่มีใช่ไหมคะอืมค่ะ อา บางทีไม่มีอาการไปแล้ว อืม นะ ก็ดูแล สุขภาพค่ะช่วงนี้ฝนมันตกเนาะบางทีอาจจะด้วยหลายๆอย่างปัจจัยเสี่ยงลักษณะมันก็เหมือนไข้หวัดด้วยดังนั้น อืม
จะเป็นไข้หวัดก็ได้ดังนั้นก็ดูแลสุขภาพกันด้วยไปดู